ได้เวลาในการเติมเต็มความทันสมัยให้กับคุณแล้ว

เพราะว่ามีการที่จะผลิตเรื่องของคอมพิวเตอร์

แล้วก็คอเกมหลายคนก็ยอมทุ่มทุน
ที่จะซื้อคอมพิวเตอร์ที่มีสเปคดีไว้ใช้

แม้ว่าการจำหน่ายยอดจำหน่ายของตัวเครื่อง
อาจจะได้ไม่มากนักแต่ว่าเนื่องจากราคาที่สูงขึ้น
แล้วก็มีการทุ่มทุนเรื่องของสเปคแบบนี้
ก็เลยทำให้ตลาดนี้กลับมาคึกคักขึ้นเพิ่มเติมนะครับ
ติดตามได้จากรายงานของคุณเคมิกาพรมพันธ์ใจครับ

การแคสเกม และเกมออกใหม่ที่มีกราฟิกสูงๆ
และโน้ตบุ๊กสำหรับเกมมิ่งกลับมาเป็นที่ต้องการอีกครั้งค่ะ
และที่สำคัญกลุ่มนี้ก็มีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่องด้วย

แต่ว่าพระเอกที่ช่วยไว้ในปีที่แล้ว
ก็คือในส่วนของคอมพิวเตอร์เกมมิ่งนั่นเองค่ะ
ซึ่งในปีที่แล้วนะคะสามารถทำให้ตลาดนั้นเติบโตได้ถึงร้อยละสิบห้าค่ะ

ได้มีการทำเกมออกมาในเรื่องของภาพ
แล้วก็เสียงสมจริงมากยิ่งขึ้นค่ะ

ที่วางสเปคมาเฉพาะสำหรับ gaming

เพื่อให้ได้สเปคที่ตรงใจภาพสมจริง

ซึ่งก็มีราคาตั้งแต่ สองหมื่นเก้าพัน บาทขึ้นไปจนถึงหลักแสน
สิ่งที่ต้องการคือทำให้สามารถ
ทำให้เล่นเกมได้ดึงประสิทธิภาพได้สูงสุดนะครับผม
คือการ์ดหน้าจออาจจะต้องเป็นรุ่นท็อปถ้าซื้อใหม่นะครับผม

ถ้าเป็นก็เป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กอะไรก็เป็นตัวท็อปไปเลยครับผม
ผู้ประกอบการหลายแบรนด์จึงใช้โอกาสนี้

จับกลุ่มลูกค้าคอเกมที่มีกำลังซื้อสูง

ก็เราเรียกกันว่ากลุ่มลุกกี้แล้วกันนะครับในสับเกม
Rookie ก็คือเหมือนแบบกลุ่มที่เพิ่งเข้ามาเริ่มเล่นใหม่ๆหรือ beginner เนี่ย
เขาก็เขาคงยังไม่สามารถใช้ตัวแพงได้นะครับ
อย่างเช่นตัวสี่ห้าหมื่นเขาอาจจะลองเริ่มจากตัวแบบสองหมื่นเก้าหรือตัวเริ่มต้นมาก่อนนะครับ
ซึ่งเราเองเราก็มีตัวนั้นนะครับ gaming โน้ตบุ๊กราคาประหยัดเนี่ยตอบโจทย์ลูกค้ากลุ่มนั้นเช่นกันครับผม
และในครึ่งปีหลังนะคะจริงอันนี้จะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เลยในปีนี้
นอกจากคอมเกมมิ่งจะเป็นตลาดที่เติบโตสูงแล้วนะคะ
บรรดาอุปกรณ์เสริมอย่างหูฟังชั้นดี เมาส์ จอยสติ๊ก
ก็เป็นสินค้าอีกประเภทหนึ่งที่จะเติบโตตามคอมเกมมิ่งไปด้วยค่ะ
เขมิกาพรมพันธ์ใจข่าวเทราะทีวีรายงาน